คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ฮะเจ้าของรถสุดเซ็งเลยพูดไม่ออกนะฮะ
เมื่อนำรถมาซ่อมตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกศูนย์แล้วนะ
ผ่านกันมาสามปีแล้วนะ นี่เขาซ่อมอะไรเยอะแยะ

รถยังซ่อมไม่เสร็จเลยนะฮะเจ้าของอู่อ้างบอกว่า
แล้วก็เจ้าของรถทยอยจ่ายเงินให้ล่วงหน้าหลายงวด
เจ้าของรถยืนยันบอกว่าก็ทยอยจ่ายเงินค่าซ่อมให้หลายงวดแล้วนะ
รวมเป็นเงินเกือบสองแสนบาทแล้ว
ทีนี้คุณจะไม่มีเงินไปซื้ออะไรมาซ่อมรถผมได้ยังไง

เอาเงินสองแสนที่เขาจ่ายล่วงหน้าไปทำอะไรก่อนหรือเปล่า
ทำไมไม่มีเงินไปซื้ออะไร
ได้โพสต์เรื่องราวแล้วก็ข้อความ
ฝากให้ช่วยแชร์กันเยอะในหลายกลุ่มนะครับ

ใครว่างรบกวนโทรไปถามให้หน่อยนะครับ
บล็อกสายผมไปซะละแล้วก็ให้เบอร์โทรไว้
แล้วก็บอกชื่อช่างไว้ว่าช่างวานนะครับ
คือตัวเขาเองเขาโทรไปหาแล้ว
ถูกบล็อกสายไปแล้วถูกตัดสายไปแล้ว
คงจะไม่รับสายเขาเขาเลยกวนว่าอ้าว
ใครก็ตามเอาเบอร์นี้ไปโทรให้เขาหน่อย
ว่าตัวช่างยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพไว้บอกคนนี้ครับ
ช่างวานช่างและเจ้าของอู่ที่กำลังเป็นประเด็น
อยู่ในเมืองกาลที่ทำรถฟอร์จูเนอร์ของผม

ทั้งที่ผมก็จ่ายเงินไปแล้ว
แล้วก็รับปากมาหลายรอบแล้วว่าจะเสร็จเดือนนั้นเดือนนี้
แต่ก็ไม่ยอมทำให้เสร็จเสียทีเอาไงดีล่ะ
ใครมีข้อเสนอแนะไหมครับรบกวนผู้รู้ด้วยครับ
โทรไปก็ไม่รับสายตัดสายทิ้งตอนนี้บล็อกสายผมไปซะแล้ว
โดยเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์นะครับก็ บอกว่า โพสต์คลิปเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าขณะที่เข้าไปเจรจากับเจ้าของอู่ถึงเหตุผล
ทำไมถึงยังซ่อมรถไม่เสร็จทั้งที่ตัวเขาเองยืนยันว่า
จ่ายค่าซ่อมเป็นเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทไปแล้วนะฮะ
ดูคลิปนี้ขณะที่เจ้าของรถฟอร์จูเนอร์ไปที่อู่ซ่อมรถหน่อยครับ
ไม่แล้วเสร็จตั้งแต่ดูดิจ่ายตังค์แล้วไม่ทำอะ ยังไง
อะ ผมไม่ได้เอาเงินพี่มาใช้นะผมก็ไปทำของพี่
ผมไม่รู้แต่คุณบอกว่าผมไปใช้เรื่องผมได้ไง
คราวที่แล้วผมก็ถ่ายรูปไว้ ผมไม่เข้าใจ
คือถ้าไม่จ่ายตังค์แล้วแบบเออก็ว่าไปอย่างหนึ่ง ตรงเนี้ย ถูกป่ะ
ผมจ่ายครบเต็มจำนวนจ่ายตั้งแต่ปีหกศูนย์นะพี่เอ้ย

เจอแต่จ่าเวลาโทรมาไม่อยู่หนีตลอด
แล้วคิดว่าเมื่อไหร่เสร็จอะ เอาเอาตามที่ช่างดูเนี่ย
ดูแล้วเป็นไงว่าคิดว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เสร็จ

ก็ประมาณเดือนนี้นะครับ ประมาณเดือนนี้เหรอ
ผมโหรอมาหลายเดือนแล้วอะนี่เราคุยมาสามเดือนก็ประมาณเดือนที่สามเดือนที่แล้ว
นี้ประมาณเดือนนี้อีกแล้ว รับผิดชอบหน่อยดิ นะ
โอ้โหพอเขาเอาคลิปนี้มาแชร์นะ
คนที่เข้าไปแสดงความคิดความเห็นก็บอกว่าโอ้โห
เจ้าของรถช่างใจเย็นเหลือเกิน
ไปพูดดีกับอู่ซ่อมรถนะฮะ
เพราะว่าอู่ซ่อมมาตั้งสามเดือนแล้ว
ถ้าเป็นเราเราคงทนไม่ไหวแล้วคงด่าไปแล้วนะครับ
แชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ

แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็น
รวมถึงทางเพจก็แสดงความคิดความเห็นเองนะครับ
บอกว่า สาม ปีซ่อมไม่เสร็จแต่เบิกเงินค่าซ่อมไปหลายงวด
แถมกวนส้มติม
กวนส้มติมแบบนี้นะฮะนึกถึงเคสที่เรียกพวกมากระทืบเจ้าของอู่
เพราะซ่อมรถวันเดียวไม่เสร็จเมื่อเดือนก่อนเลย
นี่เขาก็โพสต์ไปถึงอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากนะครับ